กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนสิริ
สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ กับผมเองนั้น ได้พิจารณา ทุกร่าง
ที่พรรคการเมือง หลายพรรคเสนอมาแล้ว พอจะสรุป สาระสำคัญ
ดังนี้ครับท่านประธานครับ ในส่วนของระบบการเลือกตั้ง
พรรคเล็กจะหายไป พรรคใหญ่จะพังอาจ ลดบทบาทภาคประชาชน
มีอิทธิพลล้วงลูกและก้าวก่าย โดยเฉพาะในเรื่องงบประมาณและข้าราชการประจำ
ประเด็นที่สอง เรื่องปิดสวิตช์สว ที่บางท่านได้กล่าวไปแล้ว
ผมขอเรียนต่อท่านประธาน และกับพี่น้องประชาชนว่า
ผมเองนั้นยืนหยัดมาตั้งแต่ต้น ว่าสนับสนุน ในการตัดมาตรานี้
และก็จะสนับสนุนในการโหวต เกี่ยวกับการตัดอำนาจสวในเรื่องนี้
แต่เรื่องนี้ผมอยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่า
สสหลายท่านที่เสนอมาพรรคการเมืองที่เสม
มานั้น ผมอยากใช้คำพูดว่า กินอยู่กับปาก
อยากอยู่กับท้อง ทำทีเรียกร้องประชาธิปไตย
เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่สวครับท่านประธาน
ยุทธศาสตร์ชาติอะไรก็แล้วแต่ที่มีหลายท่านอภิปรายไปแล้ว
ผมถือว่าเป็นเรื่องเครื่องเคียงของการเสนอกฎหมายในครั้งนี้
ถ้าจะพูดตามคำกลอนของสุนทรภู่ก็ใช้คำว่า
อันพริกไทยใบชีเหมือนสีกา
ต้องโรยหน้ากันเสียหน่อยให้อร่อยใจ
ความจริงนั้นจะมีการเพิ่มหรือไม่เพิ่ม
จะแก้หรือไม่แก้
ผมว่าเรื่องเหล่านี้ มีอยู่ในรัฐธรรมนูญและมีอยู่ในกฎหมายลูกในหลายๆเรื่องอยู่แล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมจะไม่พูดถึงมากนัก
กราบเรียนต่อท่านประธานว่า
การแก้รัฐมนูลครั้งนี้

เป็นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง
เป็นเรื่องของการเอาชนะคะคานทันทางการเมือง
ไม่ใช่เรื่องของประชาชนสักเท่าไหร่

แพ้ชนะกันทางการเมือง
มองไปว่าใครจะได้สสมากกว่ากัน
มองถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้า

ในสภาแห่งนี้
มีการพูดกันมาตลอดนะครับ
ว่าบ้านเมืองนี้มีการเลือกตั้งกี่ครั้ง
ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งอบตอบจเทศบาล
เลือกตั้งสส
สภานี้พูดกันมาตลอดว่ามีการโกงมีการทุจริต
มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ทุกระดับครับมีการพูดเรื่องนี้กันมากครับท่านประธาน
แล้วก็พูดว่ามีการโกงมีการทุจริตมีการคอร์รัปชัน
หลายที่มากมายมหาศาล

เราไม่เคยคิดแก้รัฐมนูลเพื่อการนี้เลยครับ
เคยไหมที่จะแก้รัฐธรรมนูลเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นมันสุจริตได้
เคยคิดกันไหมเคยทำไหมเคยเสนอไหม
ทั้งที่ตะโกนกันมากมายในเรื่องนี้
เคยกระชับรัฐธรรมนูญให้มันเข้มแข็งในการปราบปรามการคอร์รัปชันไหม

เรากำลังพูดในเรื่องของตัวเราว่าใครจะชนะกันมากกว่า

ว่า รัฐธรรมนูญปีหก

ในเรื่องระบบเลือกตั้งและระบบพรรคการเมืองนั้น
เขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางการเมือง
ประชาชนเป็นเจ้าของพักครับท่านประธาน
ชาชนเป็นเจ้าของพรรคครับท่านประธาน
มีส่วนในการร่วมบริหารพรรค

คนลงสมัครรับเลือกตั้งครับ
ที่สำคัญ เท่านั้นไม่พอครับ
มีส่วนร่วมในการออกสตังค์เป็นค่
มีส่วนร่วมในการออกสตังค์เป็นค่าใช้ใจของพักการเมืองครับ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
แนนของประชาชนทุกคน มีราคามีความหมายไม่ทิ้งน้ำครับท่านประธาน
ทำให้ประชาชนมีโอกาสได้คนรุ่นใหม่ได้พักการเมืองใหม่
ทำให้ประชาชนมีโอกาสได้คนรุ่นใหม่ได้พรรคการเมืองให
ใหม่
แต่ตามกฎหมายที่เสนอนี่ครับท่านประธานที่เสนอแก้กันเนี่ย
ผม
จึงกราบเรียนว่า พรรค
เล็กพรรคน้อยจะหายไป
พรรคใหญ่ๆทุนหนาๆจะพังอาจ
ลดบทบาทภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบไปอย่างสิ้นซากครับท่านประธาน
นายทุนพรรคจะครอบงำพรรคครับ คนมีเงินมีอำนาจ
จะมีบทบาททางการเมือง
พรรคการเมืองต่อไปนี้ครับท่านประธานจะเป็นเสมือนบริษัทครับ ลูกพรรคสสนั้นจะเป็นเพียงพนักงานบริษัทอย่างที่เราเคยกล่าวหากัน
ธุรกิจการเมืองจะกลับมาอีกแล้วครับท่านประธาน
เรากำลังปิดสวิตช์คนเล็กคนน้อยคนยากคนจน
ด้อยโอกาส ที่จะเข้ามามีบทบาททางการเมืองครับท่านประธาน
จะไปปรับจะไปแก้กันอย่างไรผมไม่ว่า แต่ในเรื่องนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า
เป็นการทำเพื่อ การเมืองเอาชนะกันทางการเมืองมากกว่าประโยชน์ของประชาชน
นี่เป็นประเด็นแรกที่ผมให้ข้อ สังเกต ท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับที่ห้าครับ ว่าไงครับ
เพราะว่าผู้อภิปรายเนี่ยกำลังเสียดสีสมาชิกรัฐสภานะครับ ผมเห็นด้วยกับการอภิปรายของท่านนะครับ
และก็การให้สัมภาษณ์ในสื่อของท่านผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ
ผมอยากให้ท่านเนี่ยทำตามสิ่งที่ท่านแสดง ในการให้สัมภาษณ์ในการอภิปรายครั้งนี้
แสดงการลาออกจากการเป็นวุฒิสมาชิกเพื่อไม่เกิดรอยด่างในระบอบประชาธิปไตย
ขณะนี้ท่านเป็นรอยด่างของระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับ ถ้าท่านรู้ตัว
ท่านลาออกแล้วก็ ไปให้สัมภาษณ์ไปอะไรผมเห็นด้วยนะครับ
สนับสนุนท่าน ท่านประธานต้องควบคุมไม่ให้เสียดสีสมาชิกรัฐสภา คงพอแล้ว
เอาดีใส่ตัวไม่ได้นะครับ ท่านท่านนั่งลงก่อนเดี๋ยวก็จะ

ผมขออนุญาตครับผมทางนี้ท่านท่านทางนี้ครับ
ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎร ประเด็นเดียวกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ประท้วงท่านตามผู้อภิปรายตามข้อสี่สิบห้านะครับ
ท่านต้องฟังเหตุผลผมก่อนครับ ครับ
ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อร้อยเอ็ดในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ต้องเรียนว่าท่านประธานเนี่ยไม่ควบคุมประชุมหนึ่งแล้ว
และผู้อภิปรายก็เสียดสี ด่าทอให้ร้ายเขาไปเรื่อยครับ
การแก้รับนูลเนี่ยนะครับเพื่อมุ่งหมายเพื่อให้มันดีประเทศดีขึ้น
ไม่ใช่ ว่าคนอื่นแย่เร็วใช่หมด

ท่านเข้าใจท่านฟังผมก่อนครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ
ท่านต้องกำชับ คืออย่าเป็นผู้ใหญ่แต่อายุนะครับ

ขอให้ท่านประธานกำชับและหยุด กล่าวหาสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ว่าคนอื่นไม่ดีไปทั้งหมดไม่มีหรอกครับ

ขอบคุณครับผมเพิ่งเข้ามาสองสามนาทีนะครับ
ที่ ท่านบรรชัยครับคือขอให้พูดตรงประเด็น

เข้าไปใน ในเรื่องของ ร่างพระราชบัญญัติร่างรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆนะครับ

คือขอฟังผมก่อนนะครับ

อย่าไปพูดจา ที่เป็นการ ว่าผู้อื่น
หรือว่า อย่างที่ที่ที่เขาทักท้วงมานะครับ
จะได้ไปได้เร็วนะครับ

แต่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า
ผมไม่ได้ว่าใครเลย
กล่าวหาโจมตีสวอย่างรุนแรง ผมพูดในภาพรวม
และขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่ามิได้หมายถึงส สคนหนึ่งคนใดครับ
เอาละครับพอแล้ว นะฮะแต่ พูดถึงระบบการเลือกตั้ง
พูดถึงระบบการเมือง ท่านชัยครับ ผมขอนะครับท่าน ครับ
เข้าประเด็น เกี่ยว กับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ขอบพระคุณครับ ท่านประธาน
เอาละ เมื่อกี้นี้มีคนที่ กล่าวหาผมว่าเป็นผู้ใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้
ผมว่าความเป็นผู้ใหญ่ของผมนี่ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่บางคนนี่
ตัว ทางการเมืองนั้นก็รู้อยู่ว่าทำ อะไรอยู่ท่าน ยังไม่เข้าประเด็นที่ผมพูด เดี๋ยว
ก็จะมีผู้ประท้วงผมอีกนะครับขอความ กรุณา นะครับ ครับครับขอบพระคุณครับ
ต้อง จัดหา ที่นั่ง ท่านพูด ถึงเรื่องร่างพระราชธรรมนูญนะ ร่างรัฐธรรมนูญนะครับครับขอบคุณครับ ครับ ครับท่านประธานครับ
ผมกำลังจะพูดถึงเรื่อง ตัดมาตราสองเจ็ดสอง
ผมเห็นว่าเรื่องนี้ เป็นความเข้าใจผิด

เป็นวาธกรรมที่กล่าวหาโจมตีสวมาทุกครั้ง
แท้ที่จริงแล้วครับท่านประธานครับ
ถ้าเราพิจารณาดูจากรัฐธรรมนูญลึกๆ

แบบจิตใจที่เป็นกลาง
ไม่มีโมหะจริตแล้ว
อำนาจที่แท้จริงเลยครับท่านประธาน
ในการสถาปนานายก

คืออำนาจของประชาชน
ที่เลือกตั้งผ่านทางสสครับ
รัฐมนูลฉบับนี้ครับ
กำหนดให้ความเป็นใหญ่นั้นอยู่ที่สอสอ

ในการที่จะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี

รัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ได้
จะอยู่สั้นหรืออยู่ยาว

อยู่ที่สสครับท่านประธานครับ
ไม่เกี่ยวกับสวทั้งสิ้นเลยครับท่านประธาน
อย่างที่มีหลายท่านได้พูดกันแล้ว ถ้าสสรวมกันได้เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ
ยังไงยังไงสวต้องเลือกคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ขืนไปเลือกคนอื่นให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือมาเป็นรัฐบาล
ท่านประธานก็ทราบอยู่แล้ว ท่านสมาชิกก็ทราบอยู่แล้ว
รัฐบาลนั้นก็อยู่ไม่ได้ สวก็อยู่ไม่ได้ครับท่านประธาน
เพราะกำลังโหวตสวนกระแสประชาชน
ทุกวันนี้ ท่านประธานก็จะเห็นอยู่ ว่ารัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น
ท่านอยู่ได้ด้วยพรรคการเมืองด้วยสส
ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ
ไม่ได้อยู่ได้หรือดำรงอยู่ได้เพราะสวเลย
ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนว่า มาตรานี้ เขียนไว้ก็จริง
แต่กำลังจะบอกว่า
อำนาจของความเป็นใหญ่ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยแท้
อยู่ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้น
ผมจึงไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกนั้น เข้าใจในประเด็นนี้ผิด
ดังนั้นเนี่ยมาตราสองเจ็ดสอง
จะมีหรือไม่มี
ผมจึงไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะอำนาจ อยู่ที่สส.
สอสอมีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ต่างแต่ว่า ท่านรวมกันเอง ไม่ได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเท่านั้น
ยังไงยังไงก็ตามครับท่านประธาน

ลองดูสิครับ ถ้าสสรวมกันได้เกินกว่าสามร้อยเสียงหรือสองร้อยห้าสิบขึ้นไป
อย่างไรอย่างไร พรรคการเมืองนั้นสสกลุ่มนั้นก็ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้ว
ผมจึงเห็นว่ามาตรานี้ ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยครับ
จึงขออนุญาตกราบเรียนว่า ผมสนับสนุนโดยส่วนตัว ไม่ขัดข้อง
ประการสุดท้ายนั้นขออนุญาตกราบเรียนท่านต่อท่านประธานที่เคารพครับ
ว่าการแก้รัฐธรรมนูญ ถ้าเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดบกพร่อง
และสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ยังเป็นปัญหาอยู่
เราร่วมกันแก้ในสิ่งนั้นผมสนับสนุน
แต่แก้แล้ว ถอยหลังเข้าคลอง
แก้แล้ว ตัดอำนาจบทบาทของประชาชน
แก้แล้ว ทำให้การปราบปรามการทุจริตหรือการมีผลประโยชน์ทับซ้อน
หรือเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ผมค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยต่อประเด็นนั้น
จึงขออนุญาตกราบเรียนแสดงความเห็น
ต่อที่ประชุมไว้ให้เป็นที่ประจักษ์
และผมจะประกอบการพิจารณาในการโหวต
เฉพาะบางเรื่องบางประเด็นครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ต่อไปเป็น ท่านท่านครับขออนุญาตครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อร้อยเอ็ดในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ที่ผมไม่แทรกขึ้นท่านประธาน
ผู้อภิปรายนี้ขัดข้อสี่สิบห้าชัด
แล้วท่านประธานก็ไม่ได้ใช้ข้อ ห้าวงเล็บสามชัด
ด้วยความเคารพต่อที่ประชุมและท่านประธาน
แต่ถ้าผมผมเข้าใจดีครับ
เราให้ความเคารพสวแล้วก็เป็นเรื่องที่กำลังแก้ไข
แต่ถ้า ขึ้นมาแล้วเสียดสีบ่อยๆ
แล้วก็ต่อว่าเพื่อนสมาชิกเหมือนท่านที่อภิปรายไปนี้
ต้องเรียนว่าท่านประธานต้องกำชับ
คือเราเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันแล้วครับ
มาจากไหนเราก็เคารพแล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนด่าทอ
แต่ถ้ามา ทำตัวเป็นผู้วิเศษเนี่ย

ครับขอบคุณครับท่านคารม
คือผมเห็นว่าท่านสสก็ดีสวก็ดีนะครับ
เป็นผู้ทรงเกียรตินะครับย่อมรู้อยู่แล้วว่า
ไม่ควรจะพูดจาเสียดสีใครในห้องประชุมนี้นะครับ
ท่านครับ ขออนุญาตกราบเรียนนิดหนึ่ง ครับ
ว่าผู้ที่ประท้วงรายนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรกับผมเป็นพิเศษ
ขออนุญาตกราบเรียนว่าให้ ท่านหาพักอยู่ ให้ได้ก็ แล้วกันครับท่านประธาน ท่าน ผมขอขอขอ
ท่านไม่ไม่ควรจะพูดโต้ตอบกันนะฮะ